นี่ครับคุณผู้ชมที่ชนบุรีเนี่ยเขาบอกว่าโจรชุมแล้วโจรนี่ไม่ได้ขโมยแค่ทรัพย์สินของคนทั่วไปนะ
ครับ ท่อระบายน้ำที่เป็นตะแกรงเหล็กอะคุณผู้ชมโจรก็เอาอะ
ดูท่อดิคุณผู้ชมเขาต้องเอากลวยยางมาตั้งไว้เลยอะ
เพราะว่าท่อมาโดนงัดไปแล้วครับ ท่อเนี่ยมันเป็นตะแกรงเหล็กกว้าง ห้าสิบ เซนยาว ห้าสิบ เซนน้ำหนักกว่า สิบ กิโล
คนร้ายเอาไปสิบอันเลยนะไม่ได้เอาอันเดียว ถือว่าอันตรายกับคนใช้รถใช้ถนนเส้นนั้นเลยครับ
เพราะว่าท่อถ้ามันลงไปเนี่ยนั่นลึกสองเมตรนะใครขับผ่านไปผ่านมาอาจจะตกลงไปได้
ทางอบตบ่อวินก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่คือเอากรวยยางมาวางไว้ก่อนครับ
ทางรองนายกอบตบ่อวินครับท่านบรรพฤษอุดมศักดิ์เนี่ยก็บอกว่า
ตะแกรงเหล็กพวกนั้นทางอบตเขาสั่งทำตกอันละ สี่พันห้าร้อย
คนร้ายคงจะขโมยไปขายนั่นแหละ แต่ก่อนก่อนหน้านี้เคยเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ครั้งนั้นโจรขโมยตะแกรงเหล็กไปสามสิบอันคุณผู้ชมสามสิบอันเนี่ยมูลค่าความเสียหายกว่า สี่หมื่น
ตอนนี้ทางอบตบ่อวินอยู่นิ่งไม่ได้นะไปแจ้งความไว้แล้วครับให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ถ้ามีกลวยตั้งแบบนี้แสดงว่าฝาท่อตะแกรงเหล็กมันหายไปแล้วนะระวังตกท่อด้วย